มาถึงเรื่องของการทดสอบกันบ้างนะครับ
ที่จีนเขามีการทดสอบเกี่ยวกับซุปเปอร์บัสคุณ
รถคันนี้แตกต่างจากบัสคันอื่น
เพราะว่าถือว่าเป็นรถบัสที่มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยมารองรับมาก
แต่ต้องขอบอกว่ายังเป็นการทดสอบคุณนี่ไง
นี่ คุณนึกว่าแบบอยู่บนโอ้โหอวกาศหรือเปล่าหรือว่าโลกอนาคตหรือเปล่า โอ้

แต่ที่เห็นนี่เป็นโมเดลไม่ใช่ถนนจริงเมื่อกี้เหมือนถนนจริงนะ

เป็นโมเดลซุปเปอร์บัสผลงานการพัฒนาของวิศวกรชาวจีนนะครับ
ซึ่งถือว่าได้รับความสนใจอย่างมากเลยคุณ
เข้าไปดูโมเดลแบบนี้ก็ตื่นเต้นตกใจไงคุณ
ซุปเปอร์บัสจะวิ่งบงรางที่ฝังเอาไว้บนถนน
สามารถรองรับผู้โดยสารได้ถึง หนึ่งพันสองร้อย คนนะครับ
โดยผู้โดยสารจะอยู่ด้านบนของรถบัส
แล้วก็รถที่วิ่งตามท้องถนนทั่วไป
ก็จะสามารถวิ่งได้ตามปกติไงคุณ
คือไม่ต้องติดไฟแดงวิ่งคร่อมวิ่งข้ามไปได้เลย
วิ่งเหมือนเป็นอยู่อุโมงก็มาครอบเราอย่างนี้นะ
ก็วิ่งไปกันได้ทั้งรถธรรมดาแล้วก็รถซุปเปอร์บัสแบบนี้นะครับ
โดยจะใช้ระบบการทำงานเดียวกับรถไฟฟ้าใต้ดิน
แต่ใช้งบประมาณในการก่อสร้างน้อยกว่ารถไฟฟ้าใต้ดินถึง๑ใน๕

ใต้ดินมันต้องเจาะไงเจาะพื้นเจาะอะไรอุโมงต่าง

ที่เป็นปัญหาหลักกวนใจนักเดินทาง
ลดการจราจรติดขัดให้น้อยลงกว่าการใช้รถบัสธรรมดาทั่วไป
และยังหวังอีกนะครับว่าจะมีราคาค่าโดยสารที่ไม่แพงนัก
เมื่อเทียบกับบริการขนส่งประเภทอื่น

และวางแผนทดสอบเดินรถครั้งแรกที่เมืองชินฮวงเต่ามณฑลหูเป่ย
ในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้จะได้เห็นของจริงแล้วเหรอ?

มีความแปลกมีความทันสมัยนะแล้วก็แก้ปัญหาจราจรได้อีกนี่
ดูตอนลงนะโอ้ตอนลงเท่มาก